สายเน็ตไอดอลมาทางนี้นาทีนี้ถ้าใครไม่รู้จักเนี่ย
ก็คงแปลกโดยเฉพาะเน็ตไอดอลสายฮาคนนี้นะ ประโยคประจำหรือว่าคำพูดติดปากก็คือ
น้องนะ พี่หญิงลีเจ๊ยาวินหรืออีกชื่อหนึ่งนะคะ
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เนี่ย เออ
เขาสร้างเสียงหัวเราะให้กับชาวเน็ตมานานถึงกว่าหกปีแล้ว
ล่าสุดค่ะเธอมาสร้างปรากฏการณ์ใหม่

โอ้โหคนแห่มาต้อนรับอย่างกับซุปเปอร์สตาร์แฟนคลับกรี๊ด
กันลั่นสนั่นตั้งแต่รถไฟเนี่ยมาจอดเทียบชานชาลาเลยนะคะ

หัวลำโพงแตกไหมอะ แม่ลี่ ผิดคาดอะ พี่ ว้ายแม่ โอ้ย เอฟ ซี เยอะ

คือคนไม่รู้ก็ต้องรู้ว่ามีคนดังอยู่บนขบวนนี้แน่
แต่ว่าเป็นใครเนี่ยนะใช่ไหม
เขาก็รอดูว่าใครจะลงจากรถไฟ

รถไฟมาจอดเทียบชาญชาลาที่สถานีรถไฟหัวลำโพง

แฟนคลับหรือประชากรชาวเมืองทิพย์เนี่ยแห่มารอต้อนรับ
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์กันแน่นเลย

มีคนติดตามถึงสามแสนกว่าคน
และยังเป็นเจ้าของเพจวีนที่ได้ขึ้นรถไฟมาทำงานที่กรุงเทพค่ะ
นี่ไงโอ้โหเป็นไงล่ะคะ
ลีลาลงมาธรรมดาเกินไปนะ
แฟนคลับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นวัยรุ่นนะ
เขาติดใจคอนเทนต์ที่มันสนุกสนานฮาโดนใจค่ะ
แล้วก็เลยมาต้อนรับกันแน่นขนาดหัวลำโพงเลยนะคะ
ทำเอาสถานีรถไฟแทบแตก
แล้วเสียงกรี๊ดนี่ดังลั่นตั้งแต่แบบเพิ่งจะเทียบชาญชาลาค่ะ
จากนั้นก็มีแต่คนยกกล้องมือถือมาถ่ายภาพกัน
ทำเอาพี่หญิงลีเจ๊ยาวีนที่มาในชุดครูพละสาวกับทีมงานเนี่ยโอ้โหประหลาดใจ
ตกใจมากบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ V Live in Bangkok ที่ไม่คาดคิดมาก่อน
แล้วคลิปนี้ยังติดอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยนะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆคนนี้นะ
โอ้โห เขาบอกว่านางงามแล้วก็นางแบบชื่อดังเฟิร์สพัทราพรหวังลูกครึ่งไทยไต้หวันเนี่ย
ยังไม่พลาดที่จะแต่งชุดสุดปังปุริเย่ไปรอรับและมอบพวงมาลัยดอกดาวเรืองให้นะ
แล้วก็ไหว้สากางร่มให้พระมหาเทวีเจ้าด้วย
เป็นแฟนคลับจริงแหละถึงจะรู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง
เอามาดูประวัติกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เนี่ย
หรือว่าแม่หญิงลีชื่อจริงนะชื่อชาติค่ะชื่อคุณชาตินะคะ
หรือบูหงาวลัยคงขวัญเป็นชาวปัตตานีอายุจริงนะ

ทำคลิปตลกบนโลกโซเชียลมีเดียมานานกว่าหกปีแล้วนะคะ
คือจุดเริ่มต้นที่รู้จักนี้ก็คือ
แม่หญิงลีเนี่ยไปทำผมที่ร้านเสริมสวยของน้องที่ชื่อว่าคุณทิพย์
คุณทิพย์นี่ก็มีหลายชื่อเหมือนกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถ่ายคลิปนั่งหนีบผม
และหลังจากนั้นก็มีการลักษณะต่อว่ากันนะคะ
ระหว่างช่างกับคนที่ทำลงโลกโซเชียลมีเดีย
เขาบอกคลิปนี้เป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดกำเนิดเลยและดังมาก
มาแล้วก็ได้ชื่อนี้มานะคะ

ต่อมามีคลิปออกมาเรื่อยเยอะแยะเลยนะคะแล้วชื่อ
เนี่ยไม่ใช่ชื่อแม่หญิงลีเท่านั้น
น้องแพลวบังลีหลายคน
ฟังคำนี้แล้วนะคะอาจจะมีความสงสัยว่า

คือคุณชาติเนี่ยนับถือศาสนาพุทธนะคะ
ส่วนชื่อพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ชื่อที่ยาวที่สุด

น้องนะ ขออภัยต้องต้องเป็นสำเนียงใต้ด้วยนะนะน้องนะ แบบนี้นะคะแม่หญิงลีนะคะ ชีวิตก็เป็นปกติแหละค่ะไลฟ์สไตล์ติดดินเรียบง่าย
มีหลายคลิปเห็นว่าขี่รถจักรยานยนต์เดินเล่นตามท้องนาบ้างร้องเพลงบ้าง
ไลฟ์สดและ มีรีวิวสินค้าด้วยนะ
และล่าสุด นี่เป็นคลิปล่าสุดเล่นเซิร์ฟสเก็ต มาก
เล่นเซิร์ฟสเก็ตค่ะเอาใครหลายคนนะครับเข้าไปดู
สงสารน่ะล้มด้วยใครที่ยังไม่ได้ดูเข้าไปดูนะคะ
วีนในเฟซบุ๊กนี่แหละวีน
ทีนี้เขาบอกว่าพอได้เห็นซีนต้อนรับที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
อย่างคึกคักเอิกกระเริกเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยนะคะ
ทางด้านของพระมหาเทวีเจ้าก็เลยกล่าวขอบคุณประชากรเมืองทิพย์ทุกคนฟัง

แล้วก็พวงมาลัย น้องๆ พี่ๆ แล้วก็ เพื่อนๆ เยาว รุ่น
เยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ของเรานะคะ ที่มาต้อนรับพระมหาเทวีเจ้า
ที่หัวลำโพงนะคะ ได้รับแล้วอิ่มใจมีความสุข
ขอให้ปังปุริเยต่อไปแบบนี้ ต่อไปสืบไป
ไม่ธรรมดาจริงเขาบอกว่าราตรีแรกที่หญิงลีเดินทางเข้ามากรุงเทพ
ใส่ชุดสีชมพูหวานแบบนี้ไปเดินท่องราตรีกลางตลาดในธีมสุดอลังมิสยูนิเวิร์ส
เอาใจแฟนพันธุ์แท้นางงามจักรวาลด้วยค่ะ อ่า
จะทำคอนเทนต์อะไรบ้างนะคะ